เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่ออยู่เหมือนกัน
จู่เนี่ยรถมอเตอร์ไซค์มันก็วิ่งได้เอง
ไม่รู้เหมือนกันว่าผีสิง
หรือมีเรื่องราวปฏิหารอะไรเกิดขึ้น

ดิฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นทางลาดค่ะคุณ

ผีไม่น่าจะอยากกินมะม่วงค่ะ

คือคุณเห็นไหมว่าเขาหักคอรถไปทางซ้ายใช่ไหม
แล้วพื้นส่วนใหญ่ถนนเขาจะทำลาดเป็นหลังเต่า
เพื่อให้น้ำมันระบายไหลลงท่อระบายน้ำ
แล้วพอคอรถเลี้ยวไว้อะ
มันไม่ใช่ผงใช่ผีอะไรหรอกค่ะ

มันก็ช่วยกันพัดพากันไปนี่แหละค่ะ
เตอร์ไซค์ก็เลยขยับได้แบบนี้
บางพื้นที่ก็แบบพายุลมแรงอะไรแบบนี้
มันก็อาจจะทำให้มอเตอร์ไซค์พัดได้คุณนึกออกไหม

จอดแบบเข้ากงเข้าเกียร์อะไรอย่างนี้ให้มันดีก็แล้วกันเนอะ